ตอนนี้รถยนต์พลังงานไฟฟ้ากำลังเป็นที่สนใจเพราะว่ามีการผลักดันตามนโยบายของรัฐบาลนั่นเองนะครับ
วันนี้ไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมไปทดลองขับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นหนึ่งครับที่ราคาประหยัดเหมาะกับผู้มีรายได้น้อยแล้วก็นำไปประกอบอาชีพได้ด้วย
ติดตามจากรายงานของคุณธิตภาษิริพิพัฒน์ครับ
รถสามล้อคันนี้แม้จะมีรูปลักษณ์ไม่แตกต่างไปจากรถสามล้อทั่วไปมากนัก แต่จุดสำคัญอยู่ที่รถคันนี้เป็นรถใช้พลังงานไฟฟ้า
สามารถเสียบชาร์จกับไฟฟ้าบ้านได้ทันที และที่สำคัญมีราคาไม่แพง
เริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทต่อคันเท่านั้น ด้านหลังของรถคันนี้สามารถปรับปรุงเป็นที่วางหม้อแกง
ที่ใส่เครื่องปรุงและอาหารได้มากกว่า สิบ อย่าง เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่กำลังมองหารถราคาประหยัด
สำหรับการค้าขาย เพราะสามารถขายได้ทั้งข้าวแกง ก๋วยเตี๋ยว น้ำปั่นและขนม
ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทควายทองนิวเอเนจี้ผู้ผลิตควายทองสามล้อไฟฟ้า
มองว่ารถยนต์ที่ใช้ไฟฟ้าจะช่วยลดต้นทุนให้กับผู้มีรายได้น้อย
เพราะเชื้อเพลิงไฟฟ้าราคาถูกกว่าน้ำมันหากชาร์จวันละหนึ่งครั้ง
จะมีค่าใช้จ่ายต่อเดือนไม่เกินหลักร้อยบาท ซึ่งสามล้อควายทองจะทำให้ประชาชนทั่วประเทศ
สามารถเข้าถึงพลังงานสะอาดได้ในราคาที่ย่อมเยา โดยตั้งเป้าจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่น คันต่อปีในระยะแรก
เพื่อประชาชนโดยส่วนใหญ่ แล้วเราต้องการให้สิ่งแรกเลย

ไปเอาปุ๋ยเอายาไปที่คันนานะครับ
นี่ก็คือ ความตั้งใจของควายทอง
รถสามล้อไฟฟ้าควายทองคันนี้

บรรทุกน้ำหนักสูงสุดได้หนึ่งตัน
ความเร็วสูงสุด หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง

วิ่งได้ระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตร

จะสามารถขายข้าวแกงได้แล้วนะคะ

ยังสามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็ดัดแปลง
เพื่อขนของเพื่อการเกษตรหรือธุรกิจอื่นๆได้ด้วยค่ะ
เรียกได้ว่าลงทุนครั้งเดียวได้รถถึง สอง คันเลย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานค่ะ